กาแฟกาแฟ
คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ ฮะ อะไร คุณ อุ้ย
คุณคุณหิวกาแฟเหรอคะร่างกายต้องการคาเฟอีนเหรอคะ?

เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
ไปลงจากเวทีแล้วไปเล่นนอกสตูไป อย่าเพิ่ง
ลง มาต่อยมวยอะไรตรงนี้ คะ โอ้ กล้ามแน่นจังเลยวันนี้
วันนี้กล้ามแน่นไหมฮะ โอ้มีหลายท่าเลย ค่ะ

ว่าแต่ละประเภทเนี่ยจะสนุกและมัน สนุกนัว ขนาด ไหน เอาเอา เอาเอาเอา
ติดตามรับชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับหากจะกล่าวถึงกีฬาแสนสนุกที่ดูไปลุ้นไป
หลายคนคงจะนึกถึงการต่อยมวยกันใช่ไหมล่ะครับ
เราจะพาทุกคนไปดูสีสันกีฬาต่อยมวยแสนสนุก
จะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลย
เริ่มกันที่การต่อยมวยตับจากสุดอนละมาน
Three, two, one, go! ปีเร็วยกที่หนึ่ง
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
ช่างเป็นการต่อยมวยตับจากที่อนละหมานเสียจริงเลย
เพราะไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่คู่ต่อยมวย
หรือกรรมการที่โดนลูกหลงกันแน่
นี่ก็คือสีสันความสนุกของกีฬาต่อยมวยตับจาก
ที่หาชมได้ยากในสมัยนี้
ซึ่งคนสมัยก่อนจะนิยมเล่นเพื่อความรื่นเริงในงานวัด
โดยจะให้คู่ต่อยทั้งสองฝ่ายปิดตา
และใช้การฟังเสียงใบจากดังเพื่อจับจังหวะต่อยกันนั่นเอง
โดยความสนุกของมวยตับจากจะอยู่ที่ความลุ้นและความอ้นละหมาน
เพราะนักมวยจะมองไม่เห็นกัน
จึงทำให้มีการต่อยผิดต่อยถูก
แม้กระทั่งบางครั้งกรรมการก็ยังพลอยโดนลูกหลง

จบกันไปกับการต่อยมวยทางบก
เรามาต่อกันที่การต่อยมวยทางน้ำกันหน่อย
กับการต่อสู้สุดเดือดศึกมวยทะเลวัยเก่า
ว
ฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกหน้าฮุกหลังกระดึบกระดึบ
โอ้โหต่อยกันมันจริงเลยเชียว
นี่คือภาพความสนุกของการแข่งขันชกมวยทะเล
ที่จัดขึ้นที่จังหวัดสกลนคร
โดยการแข่งขันนี้ถูกจัดขึ้นมา
เพื่อสืบสารการละเล่นสมัยก่อน

พร้อมทั้งเป็นการมอบความสนุก
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
โดยการแข่งขันชกมวยทะเลวัยเก่านั้น
มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดห้าคู่

ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปีเลยทีเดียว
โดยกติกาก็แสนง่ายดาย
หากเราต่อยใครตกน้ำก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป
ซึ่งงานนี้ก็มอบเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
ให้แก่ชาวบ้านที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ